ถ้ามีโอกาสก็ต้องทำมาหากิน
อย่างพี่คนนี้คุณผู้ชมเขาชอบกินหอยขมมากเลย
ชอบถึงขั้นว่าเอาหากินเองเลยละกัน
ก็เลยไปงมหอยแต่มันที่เด็ดยิ่งกว่านั้นคือเขามีอุปกรณ์นี้ค่ะ

ที่ตัดหอยขมนี่เขาเขียนบอกที่ตัดตูดหอย
หอยแบบไม่ให้มีเยื่อใยเลยนะ
ตัดขาดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณชนะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คุณลุงบังอาจกลิ่นแก้วคิดค้นขึ้นมาเองคุณดูสิ
คือกว่าจะกินหอยขมหรือหอยจุ๊บหอยดูดได้เนี่ย
ต้องดูดสดถูกไหม

ต้องจุ๊บอะแต่พอถ้าตัดตูดหอยไปแล้วตัดก้นหอยแล้วเนี่ยมันจะดูดง่ายขึ้นมันง่ายขึ้น
แล้วมันก็ไม่บาดมือด้วยนี่นะคะ
ซึ่งกว่าจะมาเป็นกระบวนการเอามาตัดขายเนี่ยนะคะลุงบังอาจก็ยึดพื้นที่บริเวณคลองจินดาไว้ทั้งหมดเลย
ยึดไปเลยเป็นพื้นที่ของลุงเลยเนี่ยนะคะในการทำมาหากินจับหอยขมเนี่ยนะ
เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ซึ่งหอยขมมันก็จะเกาะอยู่ตามโขดหินเอ่ย
หรือว่าตามใบมะพร้าวทางมะพร้าวที่มันแช่อยู่ในแม่น้ำลำคลองนี่แหละ
คือสามารถทำเป็นอาชีพได้จากแค่ชื่นชอบการกินหอยขม
ลุงบอกแม่หาซื้อมันก็ไม่สุกไม่จะใจไม่สุกไม่จุใจอะ
งมหาซะเลยนะคะจนตอนนี้กลายเป็นอาชีพไปซะแล้ว
คุณเชื่อไหมวันหนึ่งเนี่ยนะลุงสามารถเก็บหอยขมได้ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม

แล้วก็ไปขายที่ตลาดขายไม่แพงด้วย
เวลาขายขายก็แล้วแต่ซื้อเป็นกิโลกรัมกิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
คูณแล้วเนี่ยวันหนึ่งลุงบังอาจมีรายได้ต่อวันมากถึง หกร้อยถึงแปดร้อย บาทเลย
แต่คุณผู้ชมที่ไปซื้อนี่นะก็สามารถซื้อได้ทั้งเอาไปกิน
ถ้าเอาไปกินปุ๊บลุงก็ตัดก้นหอยให้ด้วย

แต่ถ้าซื้อไปปล่อยก็จะมีกระบะข้างเห็นไหม

ทำบุญด้วยปล่อยหอยไงปล่อยหอยขมชีวิตก็จะได้ราบรื่นไม่ขื่นขม

ก็เป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมากเลยที่ลุงเขาคิดได้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่ารายได้จากการซื้อขายไม่ธรรมดา

ส่วนหอยขมเวลามาประกอบอาหารในตามภาพเลยคุณนิวนาว
โอ้โหค่ะคุณผู้ชมค่ะเมนูแซ่บทั้งแกงคั่วหอยขมแล้วก็อันนี้
กินแล้วมันจะกรุบมันจะหนุบหน่อยถูกไหม

นั่นหมายถึงตัวเนื้อมันนั่นแหละ
มันจะเด้ง เออเนื้อมันจะแน่นกึบ